ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันกับประเด็นที่เป็นการเกิดอุบัติเหตุ
คดีของแพรวาที่ขับรถซีวิตไปชนกับรถตู้
รวมทั้งคดีของทายาทกระทิงแดง
ทั้งหมดทั้งมวลนั้นแนวทางในอนาคตจะแก้อย่างไร

ทั้งหมดติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

มีคนถามเยอะเลยว่ากรณีที่เจ้าของรถเบนส์
ไปชนรถอีกคันหนึ่งและผู้เสียชีวิตไปสองคน
ไปไปมามาทำไมต้องลามไปถึงเรื่องเก่า
คดีของผู้หญิงชื่อแพรวา
ที่ไม่ไปปฏิบัติตามคำสั่งของกรมคุมประพฤติ
เรื่องของการไปบำเพ็ญประโยชน์
แล้วก็ลามไปถึงเรื่องเก่าที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่สามกันยาปีสองพันห้าร้อย
ลูกของเจ้าของเครื่องดื่มกระทิงแดงนั่นแหละครับ

ถามว่าทำไมต้อง ต้องขุดคุยมาปนกันในช่วงนี้
ผมเคยบอกท่านผู้ชมไงครับว่า
เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สังคมเขาอึดอัดกันมานานแล้ว
เป็นเรื่องที่สังคมมีความรู้สึกว่า
ถูกเหยียบย่ำทำร้ายจิตใจมานานแล้ว
ทุกครั้งเวลาลูกคนมีอำนาจหรือคนมีอำนาจ
คนมีเงินลูกคนมีเงินไปทำผิด แล้วไม่มีอะไร
ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ข่าวที่ออกมาบนหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะออกทางหนังสือพิมพ์ออกโทรทัศน์

เขามีความรู้สึกว่าเหมือนถูกเหยียบย่ำจิตใจ
ทั้งที่ คนที่ไปถูกทำร้าย คนที่ไปรถไปถูกชนไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
แต่ว่าพอข่าวออกมาว่าแม่ คนโน้นไปช่วยคนนี้ไปช่วย
ตำรวจก็พยายามจะบิดเบือนช่วยเหลือ
แล้วก็ คนโน้นคนนี้ก็แสดง อำนาจออกมาอย่างนั้นอย่างนี้คนหงุดหงิดจริงๆครับ
วันหนึ่งสังคมไทยก็ทนเรื่องแบบนี้ไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายเจนภพแล้วลากยาวไปถึงแพรวาลากยาวไปถึง ลูกของเครื่องดื่มที่ว่าเนี่ย
มันถึงถูกเคลียร์ขึ้นมาอีก เพราะสังคมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังเป็นแผลเป็นอยู่
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ ให้อะไรกับสังคมไทยล่ะครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้กำลังจะบอกว่า ต่อไปนี้เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นมาอีกคนไม่ยอม
แล้วถามว่าจะแก้เรื่องเหล่านี้ยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ในการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมและกฎหมาย ของสปชชุดที่แล้ว ก่อนที่จะมาเป็นสปทก็คุยกันเรื่องนี้ครับ

ในที่สุดก็บอกเอ๊ะ ปัญหามันอยู่ที่กฎหมาย หรืออยู่ที่คนบังคับใช้กฎหมาย
ตอบว่าปัญหาอยู่ที่คนบังคับใช้กฎหมายครับ
แล้วในคณะ กรรมการชุดนี้ ชุดใหญ่ชุดนี้แยกย่อยออกไปอีกว่า ถ้าอย่างนั้นควรจะปฏิรูป ตำรวจด้วยไหม
เพราะปัญหาก็คือว่าตำรวจเป็นกระบวนการยุติธรรมต้นทาง
ทำยังไงไปแก้ปัญหาตำรวจปฏิรูปตำรวจด้วยไหม

แต่ว่า ไม่ว่าจะปฏิรูปตำรวจหรือปฏิรูปกระบวนการกฎหมายและยุติธรรม
ดูกันลึกเรื่องนี้ เป็นปัญหาตัวบุคคลครับ
ไม่ใช่ปัญหาขององค์กรไม่ใช่ปัญหาของตัวบทกฎหมายไม่ใช่ปัญหาของโครงสร้าง
ตัวบุคคลยังไงล่ะครับ เวลาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาถ้าตำรวจเอาจริง
ใช้อำนาจทางกฎหมายบังคับอย่างตรงไปตรงมาเสมอภาคกันหมด
ไม่ว่าลูกคนมีรวยมีเงินขนาดไหนไม่ว่าลูกคนมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหน
ไม่ว่าลูกชาวบ้านลำบากขนาดไหนใช้กฎหมายเป็นบรรทัดฐานเดียวกันหมด
ถ้าทำอย่างนั้นได้ ไม่ต้องไปแก้อย่างอื่นหรอกครับ ไม่ต้องไปปรับโครงสร้างอย่างอื่น
ไม่ต้องไปแก้กฎหมายกฎหมายดีอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ทำยังไงจะให้เป็นอย่างที่ว่าได้ล่ะครับ
เอาหลักๆเลย ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต้องยืนให้ตรง และเป็นที่พักพิง ให้ตำรวจชั้นผู้น้อยที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาพึ่งได้
ทุกวันนี้เวลามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา เราก็รู้นี่ครับ ว่าตำรวจเจ้าของคดีถูกสั่งลงไป ถูกขอลงไปว่าช่วยเรื่องนี้หน่อย หาทางช่วยกันหน่อย
ถ้าตำรวจเจ้าของคดีไม่ทำตามเราก็รู้นี่ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็ต้องรับชะตากรรมไป
ฉะนั้นถ้าตำรวจเจ้าของคดีไม่ทำตามและใช้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วก็มีผู้กำกับให้พึ่งพาได้
แล้วถ้าผู้กำกับยืนตรง บอกว่าไม่เป็นไรฉันคุ้มครอง แล้วถ้าทำอย่างนั้นผู้กำกับยังอยู่ได้ ก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าผู้กำกับไปทำอย่างนั้นและผู้กำกับเองเอาตัวไม่รอดด้วย ก็ต้องถามไปถึงระดับผู้ผู้การผู้บัญชาการ เวลาเขาสั่งเรื่อง
เขาสั่งมาเป็นทอดนะครับ เขาไม่ได้ไปสั่งเขาไม่ได้ไปกระซิบบอก เจ้าของสำนวนหรอกครับ
เขาไม่ได้กระซิบบอกร้อยเวรแต่เขาสั่งมาถึงระดับที่ใหญ่กว่านั้น แล้วระดับใหญ่กว่านั้นก็สั่งไปเป็นทอด
เรื่องแบบนี้ถ้าสมมุติเบอร์หนึ่งของตำรวจผบตรคุ้มครองลูกน้องได้ บอกเธอทำตามหน้าที่ตรงไปตรงมามีอะไรผมรับผิดชอบ
ถ้าผู้บัญชาการตำรวจพูดประโยคนี้ ผู้บัญชาการนครบาลผู้บัญชาการภูธรทั้งแปดเก้าภาคเขาจะกล้าทำอย่างอื่นเหรอครับ เขาก็ต้องใช้กฎหมายตรงไปตรงมา
และถ้าผู้บัญชาการคุ้มครองได้ใช้กฎหมายตรงไปตรงมาระดับผู้การระดับผู้กำกับระดับสารวัตรก็ต้องเดินตรง
เรามีความหวังได้ไหมครับว่า จะปรับหรือไม่ปรับโครงสร้างตำรวจแต่เรื่องแบบนี้ต่อไปนี้เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะถ้าเกิดขึ้นสังคมก็ไม่ยอม สื่อออนไลน์เขาก็ไม่ยอม สื่อกระแสหลักเขาก็ไม่ยอมทำไมเรื่องแค่นี้จึงเลยเป็นข่าวมาสี่วันห้าวันและยังจะเป็นข่าวต่อทำไมเรื่องแค่นี้ลามไปขุดของเก่ามาเล่นกันอีก
ก็เพราะนี่เป็นความอึดอัดที่เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการระบาย เขาถูกเหยียบย่ำจิตใจมานานแล้วครับคนไทยกับเรื่องแบบนี้มีคนที่ไม่ผิดตั้งเยอะแยะ ไปอยู่ในคุกเวลานี้ ศาลท่านจะทำยังไงได้ล่ะครับเพราะว่ากระบวนการของเราเป็นกระบวนการกล่าวหา ถ้าตำรวจทำสำนวนอ่อนอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง ถ้าอัยการกับตำรวจรู้กัน
ไปทำสำนวนตามสำนวนเพราะศาลของเราไม่ได้ลงไปพิจารณานำสืบเองเนี่ยสืบพยานเองนี่ครับ ก็ดูกันตามสำนวนฉะนั้นต้นทางอยู่ที่ตำรวจ ถ้าตำรวจทำสำนวนอ่อน ถ่วงเวลาไว้ ทำสำนวนอ่อนเป่าคดีได้เป่าเป่าไม่ได้ทำสำนวนให้อ่อน ไปถึงอัยการ อัยการเอาด้วยสั่งไม่ฟ้องเป็นกระบวนการกันหมด และมันก็เกิดเรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ก็สร้างความหวังไว้ส่วนเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ ผมแทงหวยผิดครับวันก่อน ผมใช้ตรรกะไปเดาใจอาจารย์มีชัยกับกรรมการร่างผิด ตรรกะที่ว่า ก็สิ่งที่คสชแม่น้ำสี่สายเสนอมาเรื่องอำนาจสวเรื่องที่มาสวเนี่ย ก็เป็นเรื่องเดียวกับที่อาจารย์มีชัยเคยร่างรัฐธรรมนูญไว้ตั้งแต่ฉบับปีสองหนึ่งแล้วมาประกาศใช้ปีสองสองแล้วพอปีสองสอง
บับนั้นน่ะอาจารย์มีชัยก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็บอกเอ๊ะ อาจารย์มีชัยเคยร่างไว้เอง ถ้าไม่แก้ตาม จะตอบคำถามได้ยังไงว่าสิ่งที่ตัวเองร่างไว้เอง แล้วจะแก้แล้วทำไมถึงไม่เอาด้วย ในที่สุดขึ้นมาอย่างที่บอกอะผมแทงหวยผิดท่านดูในจอสิครับ ข้อเสนอคสช.ประเด็นที่
ในที่สุดกำลังไม่เห็นด้วยกลับไปใช้ใบเดียว
เขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้นมีสอสอสามคนเลือกสอสอหนึ่งคน

ถัดมาเรื่องสวสรรหาสวสรรหาสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย บอกว่าพบกันครึ่งทางก็คือว่าสองร้อยมาจากสวสรรหาผู้มีอำนาจชุดนี้แหละครับสรรหามาแต่อีกห้าสิบคนเลือกกันเองจากสาขาวิชาชีพ
กรรมการร่างบางคนบอกพบกันครึ่งทางแต่แม้อย่างนี้ไม่ใช่ครึ่งทางแล้วครับมาค่อนทางเลยมาค่อนทางของกรรมการสรรหากรทมากกว่า
คนแต่ไม่มีมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลไปเกี่ยวตรงนั้นไม่ได้ผลก็คือว่าการ
ถ่วงดุลอำนาจที่จะใช้ผ่านสวชุดนี้ไปถึงรัฐบาลชุดหน้า การที่จะชี้เป็นชี้ตายว่ารัฐบาลชุดหน้าจะอยู่หรือตายจะเป็นหรือตายขึ้นอยู่กับสวชุดนี้ไม่ใช่แล้ว
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นอย่างนี้
นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคอสชจะว่ายังไง
มีข่าวแพร่มออกมาบนหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเมื่อเช้าครับเป็นแหล่งข่าว
แล้วก็ย้อนกลับไปดูเถอะ ถึงไม่ใช่แรงข่าวบอกเราก็พอดูได้ว่าจะเป็นยังไง
เพราะพลเอกประยุทธ์เคยบอกว่า ถ้าเสนอแล้วไม่ได้รับการตอบสนอง
จะเสนอใหม่อีก เสนอใหม่อีกไม่ได้รับการตอบสนองเสนอซ้ำอีก
หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาจึงพาดหัวว่าประยุทธ์จะเอาให้ได้ไงครับ
แล้วพอไปบวกกับน้ำหนักของพลเอกประวิตร พลเอกประวิตรบอกว่าต้องชี้แจงมา
ว่าถ้าไม่ได้ให้ไม่ได้เพราะอะไรเอาเขาก็ชี้แจงแล้วเมื่อวาน
เมื่อกรรมการร่างตอบสนองมาเพียงบางส่วนพบกันครึ่งทางแบบนี้

หรือกลับมาตั้งหลักใหม่เสนอเข้าไปใหม่
เหมือนที่นายกรัฐมนตรีว่า ประเด็นนี้ต้องตามกันต่อ
จากนี้ไปไม่กี่วันรู้เรื่องครับ

รับว่าเป็นแผลเป็นในใจคนไทยจริงแล้วก็ลืมยากเหมือนกัน
เพราะคดีสำคัญและมีผู้เสียชีวิตเยอะด้วยใช่ไหมฮะ

อย่างที่คุณสุภาพบอกไปว่าต้องใช้กฎหมายบังคับใช้ให้เป็นบรรทัศน์เดียวกัน

ต้องอยู่ในพื้นฐานของกฎหมายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ